พ้นเทศกาลปีใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายต่อหลายคน

ตรวจตาความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนน

มีการตั้งเต็นท์ให้พักรถ

ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อแก้อาการง่วงเวลาขับรถ
ปลาร้ามันจะช่วยให้แก้ง่วงได้ใช่ไหม?

พลตำรวจตรีพนมพรอิทธิประเสริฐรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
และนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมกันแจกปลาร้าบอง มะขามป้อม
และมะขามเปรี้ยวให้กับประชาชนที่เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
หลังเสร็จสิ้นการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพื่อป้องกันอาการหลับในและการเกิดอุบัติเหตุของผู้ขับขี่ยานพาหนะ
สำหรับปลาร้าบองที่นำไปแจกเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนอุบลรัฐ
ที่สามารถนำไปรับประทานกับข้าวเหนียวหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างมะขาม
และมะขามป้อมที่ให้รสชาติเข้ากันอย่างลงตัว
ถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบการรับประทานปลาร้า
ที่สำคัญช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสดชื่นและหายจากอาการง่วงอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ใครที่สนใจก็ลองหามาติดรถไว้รับประทานระหว่างขับขี่เดินทางนะจ๊ะ
อันนี้มะขามแก้ง่วง อันนี้มะขามป้อม
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ไม่แพ้กันเมื่อนายวัยวุฒิอาสรายผลนายอำเภอสุวรรณภูมิ
ระดมกำลังพี่ๆเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วน เปิดจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บนถนนสาย สองศูนย์สอง เส้นทางจากจังหวัดยโสธร
ไปยังสามแยกบ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
หากเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
นอกจากนี้บริเวณจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ยังมีบริการของเปรี้ยวจี๊จัด
ไม่ว่าจะเป็นมะยมมะดันมะเฟือง
ไว้บริการผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะ
ป้องกันอาการหลับในและคลายความง่วงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเอง
มีการจัดเต็นต์บริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
บนถนนสายสองสองสี่โชคชัยถึงคอนบุรี
หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบหก ขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมา
ด้านหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานี่เอง
ซึ่งจุดเด่นของเต็นต์บริการประชาชนบริเวณนี้
คือการนำวัสดุเหลือใช้อย่างฟางข้าวมาทำเป็นที่พัก
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าซุ้มฟาง
ก่อนนำไปมุงหลังคากับโครงไม้ไผ่ที่ประกอบขึ้นมา
สามารถเข้าไปนอนพักได้อย่างสบายอกสบายใจค่ะคุณผู้ชม
ทำเอาคนที่ผ่านไปมาแหมต้องแวะเข้าไปนอนพักนั่งพักกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
โดยไอเดียนี้เป็นของนายบุญเติบชัชวานนายกเทศมนตรีตำบลอรพิม
ที่สั่งเจ้าหน้าที่นำวัสดุเหลือใช้ไปใช้ประโยชน์ที่สำคัญซุ้มฟางข้าว
สามารถกันลมหนาวได้เป็นอย่างดี สร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่สัญจรไปมา
ต่างพากันไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นสีสันสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนอาจจะมีขับรถนานๆแล้วเมื่อยล้าบ้างง่วงบ้างนะคะก็นี่แหละทางเจ้าหน้าที่
เขาก็มีการเตรียมรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาแบบ นี้ เก๋โอ้โฮเป็นไอเดีย ที่ดีจริงๆของเปรี้ยวๆนี่นะมันทำให้ตาสว่างดีจัง
ใช่แล้วแต่ว่าหาห้องน้ำใกล้ด้วยถ้าทานเยอะเกินไป
อาจจะระบายง่ายนิดหนึ่งนะครับ
มาดูในเรื่องราวของปีรกาปีไก่แบบนี้
เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยเขาบอกว่านิยมเลี้ยงไก่เพื่อเป็นการรับปีไก่นั่นเอง
แต่เป็นไก่สายพันธุ์ที่ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าชื่อไก่สายพันธุ์มันก็คือไก่ตีนโต
ไปดูหน่อยที่จังหวัดสุโขทัยและยังมีอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอายุทยา
เป็นเรื่องของการไหว้พระนเรสวนด้วยไก่ชนนี่แหละ
ต้อนรับปีรกาก็เลยไหว้กันด้วยไก่แบบนี้
ครับ ลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับต่างเดินทางไปที่บ้านพักของนายสุทนสังจันทร์
เกษตรกรตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยครับ
เพื่อติดต่อขอซื้อลูกไก่ลูกเจี๊ยบนี่แหละสายพันธุ์ดองเต๋า
ฟังแล้วงงเพราะว่าไอ้ไก่สายพันธุ์นี้เนี่ยมันมาจากประเทศเวียดนาม
ซึ่งไทยเรานิยมเรียกกันว่าไก่ตีนโต
โดยนายสุทนนะครับได้แนะนำวิธีการเลี้ยงและการป้องกันโรคกับลูกค้า
อย่างเป็นกันเองเลยทีเดียวซึ่งนางแพรวนภาเมฆตานี
หนึ่งในลูกค้าบอกว่าสนใจสั่งซื้อลูกไก่ตินโตเพศเมียอายุหนึ่งเดือนสี่ตัว
ในราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ศึกษาวิธีการเลี้ยงทางอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นนะครับ
แล้วเธอก็คาดว่าภายใน ห้าถึงหก เดือนข้างหน้า
ลูกไก่เหล่านี้จะต้องโตจนสามารถออกไข่และขยายพันธุ์เป็นลูกเจี๊ยบรับปีรากา
แต่ เท้า เขาใหญ่ จริง นี่ขนาดเป็นลูกเจี๊ยบอยู่นะ โอ้โหเป็น ปีกไก่ทองใช่นั่นเลยนั่นเลยได้ชื่อว่าไก่ตีนโตไง เช่นเดียวกับนี่ นี่นี่ โอ้โห แบเลยทีเดียว ใหญ่จริงๆนี่ขนาด้ แบบยังไม่อ๋อ นี่นี่นี่นี่ นี่ ใหญ่ มาก โอ อยาก กินต้มซุปเปอร์
เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากอยากกินซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่
อีกคนนึงนะครับนายสมชายวิเศษจงเจริญผู้นิยมเลี้ยงไก่สายพันธุ์แปลกจากกรุงเทพ
ก็แวะไปซื้อลูกไก่ตินโตหลังจากที่ ฉลองเทศกาลปีใหม่ในต่างจังหวัด
เพราะว่าปีนี้เป็นปีรกาไงหมายถึงปีไก่
จึงอยากได้ไก่สายพันธุ์แปลกๆเอาไว้กลับไปเลี้ยงที่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านเกษตรกรอำเภอกงไกรลาศบอกว่านับว่าเป็นการประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงไก่ตีนโต
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและ
ยังเป็นทางเลือกของเกษตรกรแทนการทำนาในช่วงราคาข้าวที่ตกต่ำเป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปทำบุญกันหน่อยที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

ประชาชนเนี่ยก็นำรูปปั้นไก่เงินไก่ทองและไก่โต้งของไทยจำนวนมากครับ
มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่หลายพันตัวเลยนะครับ
ไปกราบไหว้สมเด็จพระนเรสวนมหาราชซึ่งพบว่าปีนี้เนี่ยนะ
จำนวนมากกว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เป็นปีรกาปีไก่นั่นเอง
อย่างที่ทราบกันดีถ้าอยากจะไปไหว้พระนเรสวนเนี่ย
พระองค์ท่านเนี่ยก็นิยมชมชอบ โปรดปรานการเลี้ยงไก่ชนอยู่แล้ว
ที่ผ่านมานะครับประชาชนนำรูปปั้นไก่ชนหลายหมื่นตัวเนี่ยมากราบไหว้ค่ะ
วางไว้บนฟุตบาทและภายในสวนหย่อมจึงกลายเป็นสีสันดึงดูดให้ประชาชนครับ
มาในวัดแห่งนี้แล้วก็มาไหว้พระและยังมาถ่ายรูปปั้นไก่ชนเป็นที่ระลึกอีกด้วยนะครับ
สำหรับประชาชนที่มากราบไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทางวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย
ได้จัดรูปปั้นไก่เอาไว้ให้บูชาด้วยนะรวมทั้งช้างและดาบชุดละสองร้อยบาทครับ
ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อขอพรให้คุ้มครองครอบครัวเงินทองไหลมาเทมาในปีใหม่ปีรกานี้นะครับ

พิเศษมากเพราะว่าที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เขามีการทำนำท่า

ต้องมีแบบการวู้ไปด้วยนะคะ

มันเหมือนกับเป็นการได้แบบผ่อนคลายแล้ว

คุณลองทำตามสักดิฉันให้สิบนาทีหอบจริง
ผมบอกเลยว่าไม่ถึงสิบนาที
เหนื่อยนะคะ นี่คือการออกกำลังกายแบบทุกสัดส่วนเลย ห้านาทีก็หอบแล้วครับ
ก็เป็นการเต้นอาราบิกประกอบเพลงที่ไม่เหมือนใครเลยจริง
สำหรับกลุ่มชาวบ้านท่ากระดังงาตำบลมหาโพธิ
อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ที่มีการออกลีลาฟ้อนรำย้อนยุคกันอย่างสนุกสนาน
แบบที่เห็นนี้ต้องบอกว่าเต้นกันจนลืมเหนื่อยเลย
ลืมอายุกันด้วยนะคะนี่ก็คือการเต้นแอโรบิกแบบใหม่ภายในโครงการรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพ
ที่กำลังกลายเป็นกิจกรรมยอดฮิตของผู้สูงอายุ
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เลยทีเดียวค่ะ
นายสกุลชาติกสิพงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลบ้านท่ากระดังงา ประธานชมรมสร้างเสริมสุขภาพท่ากระดังงา
จากปัจจุบันผู้สูงอายุให้ความสนใจในการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเต้นให้เข้ากับวัยด้วย โดยมีการใช้ท่ารำวงแบบไทยๆ
ง่ายมาประยุกต์เข้ากับจังหวะเพลงสนุกนะคะ
ก็จะช่วยให้ผู้ที่ออกกำลังกายรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน
และก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายด้วยค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือทำให้ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว
หรือโรคเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวานความดันนะคะมีสุขภาพดีขึ้น
เรียกว่าสุขภาพดีทั้งกายและใจไปพร้อมกันเลยนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะโครงการรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพกำลังได้รับความนิยม
แล้วก็แพร่หลายไปยังชุมชนต่างทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยล่ะค่ะ

เดี๋ยวเฮ้ยใครเอาไก่มา
ไม่ใช่ไก่เวลาลำมันจะต้องมี
เออ อย่างนี้ด้วย
โอ้ลิ้นคุณดีจริง กระดกดีจัง

เดี๋ยวปล่อยให้น้องใบตองเข้าไปรำวงก่อนคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ